ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่า
มันทำให้เห็นว่าไว้ใจคนเนี่ยมันยากจริงในยุคสมัยนี้
แล้วมันก็วนมาถึงเรื่องที่ว่าของฟรีไม่มีในโลก
หรือของถูกแต่ดีเนี่ยมันอาจจะมีแต่มันจะมีตลอดไป

มันหายากค่ะถ้าถูกจนผิดปกติอย่างนี้มันยากแล้วที่จะเป็นไปได้
คือปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับดีเจชื่อดัง แทบจะครึ่งวงการของเมืองไทยนะขณะนี้นะครับ

ตอนนี้พี่อ้อยอาจจะไม่ค่อยมีอารมณ์ตอบคำถามเท่าไหร่
เพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
หรือว่าอ้อยนภาพรที่เรารู้จักกันดีเนี่ยนะฮะ
เล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับการซื้อตัวเครื่องบินราคาถูก
แล้วถูกเชิดเงินไม่ได้ตัว
เดี๋ยวมีอีกหลายคนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

อ้อยบอกว่าไม่คิดว่าครั้งหนึ่งจะต้องมาขึ้นโรงพักแจ้งความเอาผิดคนอื่น
เนื่องมาจากถูกคนรู้จัก
ซึ่งก็ทำงานอยู่ในวงการวิทยุเหมือนกันนี่แหละ

ก็โดนกันหลายคน สุดท้ายคู่กรณีปิดโทรศัพท์หนีหายติดต่อไม่ได้
เลยต้องมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพราะว่าซื้อตัวเครื่องบินไปแล้ว
ราคาเนี่ยมันถูกกว่าที่อื่น ถูกกว่าเอเย่นที่อื่นถูกกว่าสายการบิน
เคยซื้อมาก่อนหน้านี้ก็ไม่มีปัญหาแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยพี่อ้อยมีปัญหา
เพราะว่าจ่ายเงินไปแล้วแต่ไม่ได้ตัวเดินทางไม่ได้
เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย และ คนที่ เป็นคู่กรณีก็คือรายเดียวกันกับที่พี่อ้อยโดนนะครับ
เมื่อวานนี้ไปแจ้งความที่สอนอทองหล่อหลังจากถูกหลอกขายตัวเครื่องบิน
เหตุการณ์นี้เนี่ยมีผู้เสียหายรวมแล้วเกือบสามร้อยคนนะ
ที่ซื้อตัวเครื่องบินราคาถูกกับนายยุทธนา
ศูนย์เงินรวมกันเกือบสามสิบล้านบาท
เพื่อนกันหลาย ๆ คนไปเที่ยวกันอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอย่างของเคสด้าเนี่ยก็คือเป็นเคสที่ซื้อตรงกับเขาบางบางกรณีผู้บางบางผู้เสียหายบางคนคือ อ่าซื้อที่
ตัวกลางอีกทีนึงไม่ได้ซื้อจากยุทธนาอะไรเงี้ยมันเป็นการขายต่อๆกันมา
ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับว่าตอนนี้คือปัญหาคือ

ซึ่งตรงนี้ค่ะยังไม่ได้รับรายงานความคืบหน้าเลยว่าตัวเขาเองจะออกมาชี้แจงยังไง
เขาก็บอกว่าตัวผู้เสียหายเองเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะ
ก็คงจะต้องค่อยๆทยอยชดใช้
โดยการที่จะชดใช้คนที่ไปถึงสนามบินแล้วแล้วก็ไม่ได้
แต่ว่าคนที่ซื้อตั๋วไปแบบ Open Date เนี่ยคุณต้อง

ไม่ได้เพิ่งเริ่มทำเขาขายตั๋ว แบบนี้ราคาโปรโมชั่นนะคะ
คุณแจ๊กกะรีนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีเล่าให้ผมฟังอย่างนี้
บอกว่านายุทธนาเนี่ยเขาทำงานอยู่ใน วิทยุคลื่นหนึ่ง
ทางคลื่นเขาไม่เกี่ยวข้องด้วยหรอก เพื่อนฝูงพี่น้องในวงการวิทยุ
รู้จักกันดีใครจะซื้อตัวเครื่องบินจะไปเที่ยวที่ไหนราคาถูกเนี่ย
มาซื้อกับยุทธนา ค่ะแล้วซื้อกันแบบนี้มาตลอด
ถูกต้องก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเราจะไปเที่ยวกับเพื่อนกับครอบครัวโอ้โห ใช่
คนจะไปยุโรปไปญี่ปุ่นไปไหนก็แล้วแต่
ถ้าไปซื้อที่อื่นราคามันแพงกว่านี้ซื้อกับยุทธนาเนี่ยถูก
แต่เนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยหลายคนซื้อไปจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ตัวเลย

มีตอนเนี้ยจนต้องไปแจ้งความกันเพราะว่าถามยุทธนายุทธนาก็
มึนมึนอึนอึนไม่ไม่รู้ไม่บอกว่าจะใช้ยังไงอะนี่ตำรวจก็เรียกไปพบแล้ว
เอาดูล่าสุดอีกคนนึงวันนี้ครับเพิ่งบ่ายสามนะไปแจ้งความที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ก็คือดีเจแนนกันดานะดีเจแนนกันดานางสาวกันดาศรีธรรมนูปธรรม
ไปกับกลุ่มผู้เสียหายกว่ายี่สิบคน
ไปพบพนักงานสอบสวนศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อจะขอเจรจากับนายุทธนาผู้ถูกกล่าวหาในคดีช่อโกงด้วย
เพราะว่าซื้อตัวเครื่องบินราคาถูกกับยุทธนาแล้วไม่ได้ตัวเหมือนกัน ค่ะ
รู้ข่าวว่าเขาควบคุมตัวมาได้
ดีเจแนนบอกว่าตัวเองกับนายุทธนาก็ทำงานอยู่ที่เดียวกันด้วยนะ
อยู่คลื่นวิทยุเดียวกันมากว่า ยี่สิบ ปี
เคยซื้อตัวเดินทางกับนายุทธนามาสองปี

มีตัวราคาถูกกว่าหน้าเคาน์เตอร์สายการบิน
เพื่อนร่วมงานก็ซื้อกับยุทธนาก็เดินทางได้จริง
กระทั่งเมษายนช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา
พบว่าเพื่อนดีเจมาซื้อตัวเครื่องบินกับนายยุทธนา
แล้วไม่สามารถเดินทางได้
แล้วก็พบผู้เสียหายอีกหลายคนที่เจอลักษณะเดียวกัน

ปิดช่องทางการติดต่อทุกอย่าง

ตัวเองได้เดินทางมาขอไกล่เกลี่ยกับยุทธนา

ยินดีจะใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
แต่เธอไม่เชื่อว่าจะได้เงินคืน
ต้องออกมาพูดออกมาร้องเรียนออกมาแจ้งความ
เพราะต้องการเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อ
ของถูกของดีของฟรี

เบื้องต้นตอนนี้มีผู้เสียหายรวมกันแล้ว

ความเสียหายหลายสิบล้านบาท

ธิบาย
ใช่ไงก็เลยเอาเงินเงิน

ของพี่สมชายของพี่สมชาย

ไหมฮะแล้วก็คือ เงินมัน

ใช่แล้วของพี่ของพี่ บอกตรง
เลย ใช่ก็นี่ไงก็ตอบตรงๆถ้าผมไม่
ใช่ ใช่ ถ้ากลุ่มกลุ่มของพี่ธงชัยพี่สี่ใช่ไหม นี่คือเจตนาอะไร เอาไปหมุน หรือ
ตั้งใจโกง หรือรู้อยู่แล้ว ว่าเฮ้ย ถ้าตั้งใจโกง กิ้งอันนี้
ก็ตอบคำถามผู้เสียหายก็ประมาณว่าหมุนไม่ทัน

ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าไอ้หมุนไม่ทันก็คือโกงนั่นแหละก็เอาเงินเข้าไปนั่นแหละ

ตอนนี้ยังไม่มีคำตอบว่าจะคืนยังไงนะฮะแต่ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้ว
ซื้อตัวเครื่องบินทั้งครอบครัวจะไปอังกฤษ ไม่ได้ตั๋วเหมือนกัน นะฮะ อ่า
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อครับ นะคะ